คุณผู้หญิงคนหนึ่งอายุยี่สิบแปดปีเธอเล่าให้ฟังว่ามีผู้หญิงสักประมาณสามคนค่ะ
ทำทีเข้ามาบอกว่ากระเป๋าหายช่วยตามหากระเป๋าหน่อยแหมเธอก็เป็นคนที่มีจิตใจดีนะคะ
เพราะทั้งสามคนกลายเป็นแก๊งตกทองนะคะได้
สร้อยคอทองคำเธอไปเนี่ยน้ำหนักทองเนี่ยทั้งหมดสี่บาทนะ โอ้โห
บาทแต่ว่ายังเคราะห์ดีที่เธอเอาชีวิตรอดมาได้ค่ะ
หลังเกิดเหตุตำรวจในท้องที่ต้องลงพื้นที่แบบนี้นะคะ
เหตุการณ์เนี่ยจริงมันเกิดสักประมาณหกโมงเย็นของวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมา
ผู้เสียหายเธอชื่อว่าคุณอำมารัฐบุญธรรม
เล่าเหตุการณ์ละเอียดยิบเลยค่ะจำได้หมดเลยนะคะ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเธอไปซื้อหมูที่ตลาด

ชุมชนสาลิกาตลาดชุมชนสาลิกา
แล้วก็แล้วก็ไปเจอกับแก๊งตกทองแหละมีทั้งหมดด้วยกันสามคน
พฤติกรรมตัวละครสามคนมีพฤติกรรมยังไงบ้าง
เล่าให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้นะคะลำดับตามมานะคะ
เนี่ยขณะที่คุณอมรัฐซึ่งเป็นเหยื่อเนี่ยกำลังซื้อของอยู่นะคะ
มีผู้หญิงผมแดงคนแรกนี่ค่ะเข้ามาอายุสักประมาณสี่สิบห้าถึงห้าสิบปี
มาถามว่าเห็นกระเป๋าเงินป้าตกอยู่แถวนี้บ้างไหม
ตัวเองก็ตอบกลับไปบอกไม่เห็นแล้วผู้หญิงคนแรกผมแดงก็เดินหายไป
จากนั้นคนที่สองเดินมาถามว่าเธอเธอเมื่อสักครู่ป้ามาด่า
หรือมาคุยอะไรกับเธอเธอก็บอกไปนะคุณอำมารัฐเป็นเหยื่อ
ตอบกลับไปว่าอ๋อเปล่าค่ะไม่มีอะไรป้าเขามาตามหากระเป๋าเงินที่ทำหาย
ผู้หญิงคนที่สองค่ะคุณผู้ชมก็เลยออกอุบายบอกว่าคุณธรรมรัฐพี่จำได้นะ
ว่าผู้หญิงคนที่อยู่ข้างหน้าน้องเป็นคนหยิบกระเป๋าของป้าไป
ลองไปถามกันดูไหมคุณอำมารัฐกับคนที่สองก็เลยไปถามผู้หญิงคนที่สาม
งงไหมคะไม่งงนะไปถามผู้หญิงคนที่สาม ก็ได้คำตอบว่าใช่
เธอเป็นคนเก็บกระเป๋าคุณป้าได้จากนั้นผู้หญิงคนที่สองนั่นแหละค่ะ
ที่เป็นคนชวนมาให้มาถามคนที่สามเนี่ยออกอุบายบอกว่าเอาแบบนี้ไหม
คุณอมรัฐเอากระเป๋าไปคืนป้ากันพร้อมกับเธอแล้วก็ผู้หญิงคนที่๓
ก็ไปด้วยกันทั้งหมดสามคนก็คือมิจฉาชีพสองเหยื่อหนึ่งเนี่ยนะคะ
ไปถึงจุดท้ายตลาดซึ่งเป็นที่รับตาคนและเป็นที่เปลี่ยวนะคะคุณผู้ชม
ผู้หญิงทั้งสองคนซึ่งเป็นมิตรฉาชีพไม่ใช่มิตรนะ
ล็อกตัวคุณอมรัฐและพยายามข่มขู่ป้ายยาป้ายอะไรบางอย่าง
กระทั่งเธอดิ้นหลุดออกมาได้แล้วก็วิ่งหนีตายออกมามาขอความช่วยเหลือแบบนี้ค่ะ
แต่สุดท้ายมารู้ทีหลังนะคะว่าทองคำที่อยู่ในตัวเธอนั้นมันอันตรฐานหายไปแล้ว
เป็นสร้อยคอทองคำหนักสองบาทกำไรข้อมือหนึ่งบาทแล้วก็แหวนห้าสิบสตางค์สองวง
รวมแล้วน้ำหนักบาททองคำเนี่ยสี่บาทสี่บาท ใช่ โอ้โหก็ร่วมแสนเนาะ เกือบ
เกือบ ผู้หญิงคนที่มาถามที่แรกก็บอกว่าเดี๋ยวเราไปตามหาป้ากัน
แล้วก็ให้ผู้หญิงคนนั้นเดินไปด้วยก็เดินกันไปสามคน
เดินไปสามคนเสร็จแล้วเขาบอกว่าเนี่ยเขาเห็นเขาเดินไปตรงที่จอดรถข้างหลังตรงนั้นน่ะ
แล้วหนูก็เดินไปแล้วทีนี้เขาก็เดินไปเขาบอกว่าพี่มันไม่มีคนแล้วก็เดินไปให้เขาก็เขาก็เริ่มดึงหนูเลยอะ

ใช่เขาก็ดึงดึงเขาก็ดึงไปหมดแล้วเสื้อมันก็ขึ้นแหวนเขาก็ดึงแล้วเขาก็ล็อกหนูไว้

ก็ร้องแต่ว่าตรงนั้นมันไม่มีคนไง อืม
แต่เคราะห์ดีนะคะที่เธอรอดมาได้ปลอดภัยนะคะคุณอมรัตน์นะ
ก็ฟาดเคราะห์ไปแต่ว่าหน้าที่ของตำรวจแหละที่ต้องไปตามทรัพย์สินของเธอคืนกลับมาให้ได้
แล้วก็หน้าที่เราก็ต้องลงพื้นที่ ไปดู ไป ดูหน่อยตลาดนัดจุดเกิดเหตุค่ะ พี่ ขอรถ ค่ะ
ไปเจอพ่อค้าแม่ขายที่เขาก็ขายของอยู่แถวนั้น
เขาเล่าว่าจุดเกิดเหตุเนี่ย มันเป็นป่าท้ายตลาดและเป็นจุดเปลี่ยวลับตาคน
นี่คุณผู้ชมตรงนี้แหละค่ะกลุ่มมิจฉาชีพที่ก่อเหตุนั้นนะคะ
คนในพื้นที่รู้จักแล้วก็ได้ยินชื่อเสียงเรียงนามกันมานานแล้วนะฮะ
กลุ่มนี้เขาชื่อว่าแก๊งผมแดงเพราะหญิงสาวคนที่เป็นหัวโจกคือคนแรก
อายุสักประมาณสี่ห้าสิบปีไว้ผมสีแดง
เหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นมาแล้วหลายครั้ง
แต่ก็ยังไม่สามารถจับกลุ่มตัวได้คุณตำรวจค่ะ
คุณอยู่ที่ไหนคะ รอดไปได้ยังไงกุศาหัวแดงเห็นชัด
แล้วหลายครั้งแล้วด้วยนะกล้องวงจรปิดในตลาดมีไหมมีสินะฮะ
ทีนี้คนที่ใส่ทองเขาบอกว่าเออเดี๋ยวป้าเดี๋ยวหนูช่วยหาว่างั้น
เขาก็ช่วยหาเพราะช่วยช่วยหาไปเขาก็หาไปในปงในป่าเดินเข้าไปในป่า
นั่นแหละประมาณนี้แหละอ๋อคืออุบายของเขาเนี่ยมักจะพยายามให้
เดินไปในที่เปลี่ยวเดินไปในที่ค่ะค่ะใช่ไปที่รับตาคนประมาณนั้น
จะทำกันส่วนมากที่เราได้ได้ยินมาจะมีกี่คน สามคนค่ะ อ๋อจะมีสามคน
ค่ะคนหัวแดงเขาบอกว่าคนหัวแดงเขาว่าแก๊งเขาไปใส่ใส่ เป็นคนหัวแดง
เขาว่าอย่างงี้โกกผมแดงครั้งที่สองแล้วค่ะครั้งแรกหรือก่อนหน้านี้เขาก็
ใช้อุบายแบบนี้ไหมครับแบบเดียวกันค่ะ ลักษณะคือแบบเดินมา ทำกระเป๋าล่วง
แล้วก็จะอ้างว่าให้ช่วยหาอย่างเงี้ยหรอครับค่ะเขาจะเลือกเหยื่อเขาจะดู
เขาจะดูคนไหม ดูค่ะ ดูเหยื่อที่มี มีทองมีอะไรพวกนี้อะค่ะ
อืม นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะแล้วพฤติกรรมพฤติการของแก๊งหัวแดงเนี่ย
คือคล้ายกันเลยอะคำถามคือทำมาแล้วหลายครั้งตำรวจในท้องที่ที่เกิดเหตุ
ตรวจสอบกล้องวงจรปิดสอบถามพยานแวดล้อม
แล้วก็ต้องมีการสอบปากคำนะฮะ
นี่เป็นความเดือดร้อนของพี่น้องชาวนครนายก

แม่ค้าแถวนั้นก็น่าจะพอรู้เบาะแสบ้างแหละ

หวังว่าจะจับแก๊งนี้ได้ แต่ราคาไม่แพงด้วยนะ ต้องติดให้ทั่วนะคะ กล้องวงจรปิดเดี๋ยวนี้ สี่ เค ชัดมากนะ ใช่